คือเจ้าหน้าที่เรือนจำเขานำตัวผู้ต้องหา

ก็เข้าทางประตูด้านหลังของศาลปรากฏว่าจังหวะที่จอดรถ
จะเอาผู้ต้องหาทั้งห้าคนลงมาจากรถไปที่ศาล
มีผู้ต้องหาวิ่งออกมาจากรถตอนแรกวิ่งมาคนหนึ่งก่อน
แล้วก็คนที่สองก็วิ่งตามมาเจ้าหน้าที่ก็ไปจับนะคะ
คนนี้จับได้นะแต่สามคนที่อยู่บนรถเนี่ย

ขับรถพุ่งออกมาจากศาลชนประตูแล้วก็หนีไปเลยค่ะ
เหรอเนี่ยสองคนที่วิ่งมาเจ้าหน้าที่เขาจับได้
เจ้าหน้าที่วิ่งไล่กวดสองคนแล้วล้มไปคนหนึ่ง

แล้วคนที่อยู่บนรถผู้ต้องขังนะ
ขับรถพุ่งชนประตูจนคนที่ล้มอยู่เนี่ยเขาก็เจ็บนะ
เจ้าหน้าที่เขาเขารีบดึงรั้วมากั้นแล้วไง
ระหว่างนี้กำลังคุมตัวคนที่ตะคุบไว้ได้
แล้วหนีทั้ง นี่ไงนี่ไงชนเนี่ย เพื่อนขับรถหนี

แล้วสามคนที่อยู่บนรถแล้วหนีไปยังไม่เจอนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาระดมกำลังแบบหลายร้อยนายเลย
เพื่อตามจับตัวให้ได้หนีทั้งที่มีโซ่ตรวนกันอยู่อะค่ะ
แต่ว่ามีความคืบหน้าเล็กน้อยสามคนนี้นะคะที่ยังหนี
คือชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยอยู่ดีเหมือนมีร่องรอยคนไปปีนหลังคา
แล้วมีรอยเท้าคนเปื้อนโครนเข้าไปในบ้าน
แล้วมีร่องรอยเหมือนกับใช้สิวใช้ค้อนแล้วก็วางเอาไว้หน้าบ้านนะคะ
เหมือนกับว่าผู้ต้องหาสามคนนี้พยายามที่จะตัดโซ่ตรวน
เพื่อจะได้หนีง่ายขึ้นนะคะ
นี่แหละค่ะอย่างที่บอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
พลตำรวจรีสหรัฐศักดิ์สินชัยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เรือนจำจริงแล้วเบิกตัวผู้ต้องหาสิบเอ็ดคน
มาส่งฟ้องศาลจังหวัดหลังสวนแต่ระหว่างควบคุมตัวผู้ต้องหาหกคนเข้าไปใต้ถุนศาล
เพื่อเตรียมเอกสารจู่ๆผู้ต้องหาที่เหลือห้าคนเนี่ยค่ะพยายามหลบหนี
คนเนี่ยวิ่งออกมาแต่จับเอาไว้ได้สามคนที่เหลืออยู่บนรถ
ก็ขับรถผู้ต้องขังของกรมราชธรรมหลบหนีไปเลย
ค่ะสามคนนี้เป็นใครดูหน้านะคะจะได้แจ้งเบาะแสถ้าหากว่าเจอนะคะ สาม ครับ
คนที่ยังหนีอยู่นายพิเชษกลิ่นโอชาอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดระนองค่ะ
นายธาราทิพย์เพิ่มลาบอายุยี่สิบหกปีเป็น